ท่านผู้ชมครับดูประเด็นที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเลยนะฮะ
เรื่องของอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต

ความจริงก็มีคลิปมีข่าวของเขามาอยู่พักใหญ่ๆแล้วล่ะ นะ แต่วันนี้มันเป็นข่าวที่มันมันมีปมขึ้นมาเนี่ย ใช่ ค่ะ
เนื่องจากคุณยายท่านหนึ่งที่บอก
แกเคยตาฝ้าฟางแล้วอาจารย์เอกมาช่วยอยู่ดีตาบอดเลย
แต่อาจารย์เอกบอกโอ้ยความจริงเนี่ยเขาตาบอดผมเนี่ยช่วยจนฝ้าฟางดีขึ้นมา

เป็นตอนที่อาจารย์เอกเขาบอกเขาไปบุรีรำไปงานงานหนึ่ง
แล้วชาวบ้านรู้ว่าไปเนี่ยมารอกันเยอะไปหมด

พวกกระดูกทับเส้นประสาทพวกอะไรต่างเนี่ย
เวลาอาจารย์เอกเขาใช้ฝ่ามือเข้าไปหรือว่าเอาเท้าเตะเท้า
หีบเข้าไปเนี่ยมันจะดีขึ้น
ดูคลิปก่อน มาแล้วครับหมอเทวดามาแล้วครับหมอเทวดาฝ่าเท้าพลังจิตนะ
ไม่ใช้มือแล้วใช้เท้าแล้วนะ อืม นี่ฮะ ถีบเอาอย่างนี้เลยถีบรักษาถีบรักษาถีบเอาอย่าง
เลยเรียงเป็นร้อยก็รักษาได้ อ้าว อ้าวตบตบอ้าว นี่ปวดคอบาไหลนะ
อ่ากดคอบ่าไหล่ตบตบแค่นี้แหละ
อ่านี่ฮะมีตบมีเตะมี
แต่จังหวะเตะมันดูแล้วเจ็บแทนนะคะ
อันนี้เป็นที่วัดแห่งหนึ่งนะครับที่บุรีรำนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ว่าอาจารย์เอกเนี่ยสำนักเขาอยู่นนทบุรีนะ
อาจารย์เอกเจ้าของฉายาอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต
กำลังรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาพวก
หมอนรองกระดูกนี่นะให้นอนคว่ำหน้า
แล้วก็เนี่ยบางทีใช้มือด้วยนะฮะ
ตีเข้าไป ตบเข้าไปนี่ฮะ
ใครปวดคอปวดบ่าปวดไหล่
อ่าตบไปสองสามที
แล้วก็ให้ผู้ป่วยเนี่ยสำรวจตัวเองว่าดีขึ้นไหม
อ่าบางคนก็บอกดีขึ้น
หายไม่หาย ดีไม่ดีถูกไม่ถูกอะไรยังไง

วันนี้แง่ของความเป็นจริงแล้วเนี่ย
มันเป็นยังไงแน่นอนว่าก็มีหลาย
เขาวิภาควิจารณ์ว่ามันเรื่องงมงาย
แต่คนที่เขาบอกเขาดีขึ้นมันก็มี

โดยเฉพาะคุณยายท่านหนึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ว่าวันนี้เราไปที่ศูนย์ศาสตร์พลังชีวิต
ของอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตอยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
นี่ตลอดทั้งวันก็ยังมีคนมาหานะฮะ

มาให้แกตบตีเนี่ยเหรอคะ อ่านี่

เขามีแบบรูปด้วยนี่นะไม่ได้มีแต่ว่าตีแต่ผลักอย่างเดียว
เดี๋ยวเขาจะมีเหตุผลถึงเรื่องคลิปให้ฟัง
แต่เวลามาหาที่ศูนย์ของเขาเนี่ยศูนย์ศาสตร์พลังชีวิตเนี่ย

แต่ถ้าใครจะรักษากับอาจารย์เอก
โดยตรงต้องจองคิวนะฮะ ค่ะ

จะมีลูกศิษย์ที่เขาถ่ายทอดวิชาให้เนี่ย

นึกว่าเขาเป็นคนเดียวที่มีพลังจิตซะอีก

วิชาของเขานะฮะพวกหมอนรองกระดูก

อาจารย์เอกบอกว่าไอ้คลิปที่เห็นเมื่อสักครู่นี้

ภูม่านฟ้าจังหวัดบุรีรำ

โอ้โหเขามารอให้รักษาเนี่ยเป็นพันคน
เพราะปกติจองคิวแล้วแหม่คิวยาวใช่ไหม

ชั่วโมงก็เลยต้องใช้

หรือว่าแสดงฤทธิ์ด้วยการตบแล้วก็ถีบ

เพื่อให้พลังจิตเข้าไปรักษา

มันได้แค่ผ่อนหนักเป็นเบา
วันนั้นมีคนมาให้รักษาเนี่ย

ใครไม่หายขาดก็ต้องส่งต่อ

เป็นการทำช่วยช่วยรักษา

อาจารย์เอกบอกว่าคนที่มารักษากับ

ทั้งชาวบ้านทั้งข้าราชการระดับสูง

ส่วนใหญ่คือคนที่ไปรักษาโรงพยาบาลแล้วไม่หาย
รักษาทุกศาสตร์แล้วยังไงก็ไม่หาย

ส่วนใหญ่ไปโรงพยาบาลมาหมดแล้ว

หมดที่หมดบ้านมาเยอะแยะแล้ว

กินยาไปจนตลอดชีวิต

อาจารย์ช่วยเขาให้พ้นทุกข์ตรงนี้ได้

แต่อาจารย์ช่วยคนที่เชื่อ
สาธารณสุขนะอาจารย์ขอ

นั่นบอกให้รักษาให้หายหน่อยเถ

เดี๋ยวรอก่อนนะหมอชนน่านวันนี้รู้ข่าวเนี่ยโอ้โห
เดือดไหมคะ นั่นไง ขึ้นเลย ทุกผู้ชมครับเอาเราดูตรงนี้หน่อยนะตอนที่นักข่าวเรา
ลงพื้นที่ไปที่ศูนย์ของอาจารย์เอกเขาเนี่ยชื่อศูนย์ศาสตร์พลังชีวิต
อยู่ที่บางบัวทองนนทบุรีเนี่ย
นี่เราก็ได้เจอนี่คุณพี่ท่านหนึ่งนะฮะ
นี่คุณอัพจิรายุทธ์นะฮะลงพื้นที่ไป

แกเคยผ่าตัดเนื้องอกในสมองแล้วตาซ้ายบอดสนิท
ตาขวามองเห็นไม่ชัดไม่ใช่แค่พวกปวดอะไรพวกนี้นะ
ไม่ใช่แค่เส้นนะตามองไม่เห็นเนี่ย
อาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตรักษาได้ เอาสิ
นี่มาให้อาจารย์เอกรักษานะฮะใช้มือลูบที่บริเวณดวงตา
ส่งพลังจิตเข้าไป พี่พวงทองแกบอก
มารักษาเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมานะครับ
มาแค่ครั้งแรกเท่านั้นโอ้โหเหมือนปฏิหาร
ตาซ้ายเนี่ยมองเห็นได้แบบเลือนลางขึ้นมาเลยจากที่แบบบอดสนิท
นี่ฮะพอมารักษาครั้งที่สองก็ดีขึ้นกว่าเดิม
ก็เลยตั้งใจว่าจะมารักษากับอาจารย์เอกเรื่อย
จนกว่าจะกลับมามองเห็นได้
จิรายุทธ์บอกว่าตาซ้ายแกบอดสนิท
ตาขวามองเห็นไม่ชัด ตาซ้ายตอนนี้เห็นได้แบบเลือนลางและจากบอดสนิท
ก็เลยลองพิสูจน์นะฮะให้พี่พวงทองแกปิดตาขวา
แล้วให้ดูสิไอ้ตาซ้ายที่ว่าบอดสนิทแล้วกลับมามองเห็นได้เนี่ย

ตอนที่มารักษาอาจารย์ก็เริ่มมีเงามั่งแล้วแต่ไม่ชัดเหมือนตอนนี้
มีความหวังเพราะมันเป็นอะไรที่ต้องอยู่กับเรามันจำเป็นต่อเรา
แล้วข้างนี้ที่มัวตอนนี้ชัดขึ้นไหม ชัดขึ้นค่ะ อ่า
อันนี้ก็แหม่บางทีมันก็พิสูจน์ยากนะ ค่ะ
ว่ามันหายไม่หายจากอะไรยังไงเอาเป็นว่าอันนี้ก็ความเชื่อของพี่เขานะ
มีผู้ช่วยช่างภาพของทีมข่าวของเราที่วันนี้ไปที่ศูนย์ของอาจารย์เอกเนี่ย
เพื่อไปทำข่าวเนี่ยอันนี้ชื่ออ่าอันอ่า
คือทางพี่อันนี่แกก็มีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแถวไหล่
แกบอกแกรักษามานานไม่หายสักที ค่ะ
นี่ไหนไหนมาทั้งทีเอาลองหน่อยกันแล้วกัน อ่า สักนิดนึงนะ
คืออาจจะได้ลองดูว่ามันจริงหรือไม่จริงยังไงค่ะ
นี่อาจารย์เอกก็เลยนี่มาตบที่ไหล่ซ้าย ไหล่ขวา ด้านหน้าด้านหลัง
ใช้พลังจิตรักษาเสร็จ เอออันนี้พี่อั๋นเขาบอกว่าเออมันก็รู้สึกดีขึ้นนะ
ตอนบิดคอไปบิดคอมาปกติจะมีเสียงดังก็แก๊กก็แก๊ก ตอนนี้ไม่มีเสียงแล้ว
ที่ปวดมันดูเบาขึ้นไม่หนักหน่วงเหมือนเมื่อก่อน
อาจารย์เอกก็เลยบอกว่าถ้าใครไม่เชื่อต้องมาพิสูจน์เอง
นี่ถึงขั้นบอกขอท้าหมอทั่วประเทศด้วย
ท้ากระทรวงสาธารณสุขด้วยว่าให้ไปรักษาคนให้หายเขาจะได้ไม่ต้องมาหาอาจารย์เอก
ถ้าเกิดจะมาบอกว่าอาจารย์เอกงมงายอะไรพวกนี้หลอกลวงชาวบ้าน
แล้ว แม่ อันนี้คนที่เขาบอกเขารู้สึกดีขึ้นนะ ใช่ค่ะ
น้องมิ้นจำน้องเตยได้ไหมที่อยู่ที่บุรีรำที่ว่าครูไปเห็นล้างจานซัก ผ้าอยู่ บ้านอยู่กับยาย สองคนอ๋อจำ ได้ สี่ขวบ
แล้วยายก็ตามองไม่ค่อยเห็นอ่าจำได้ค่ะ
พ่อแม่ไปไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม ค่ะ
แล้วบริจาคเงินช่วยเหลือกันจนได้แบบหกล้านได้อะตอนนั้นอะ
นี่อันนี้บ้านนะสร้างมงสร้างใหม่ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลช่วยเหลือสร้างบ้านให้เรียบร้อย
คือช่วงนั้นที่เป็นข่าวดังอะอาจารย์เอกแกมาช่วยคุณยายเหมือนกันนะ
มาใช้ฝ่ามือพลังจิตช่วยยายเหมือนกัน
บอกเดี๋ยวจะทำให้ตามองเห็นนี่ล่าสุดฮะ
คุณยายเสานะฮะหกสิบแปดปีนะครับอายุ
คุณยายของน้องเตยนะครับ
ยายแกบอกว่าตอนที่อาจารย์เอกมาช่วยอะ
ตาของแกเนี่ยนะดวงตาแกเนี่ย ปกติเนี่ย
แกบอกก่อนหน้านี้เนี่ย มัน บอดทั้งสองข้าง
อาจารย์เอกมารักษา มันเห็นขึ้นมาแบบเลือนลางเห็นได้อยู่แค่สามวัน
ตอนนี้บอดสนิทเลย

แต่ตอนนั้นแกบอกว่าแกจะเลือนลางอยู่ข้างนึงแล้วบอดข้างนึงอะไรนี่แหละ

แล้วแกบอกอาจารย์เอกมาแล้วก็รักษาเนี่ย
ไอ้ที่เรือนรังมันเหมือนมันดูดีขึ้นมาสามวันแล้วทีนี้กลายเป็นว่า
จากที่เลือนลางข้างตอนนี้มันบอดสองข้าง

อาจารย์เอกแกชี้แจงอย่างนี้นะฮะบอกว่าก่อนที่จะไปช่วยยายเสาเนี่ย
ตอนนั้นยืนยันว่าตาแกบอดสนิททั้งสองข้าง
แล้วแกเนี่ยแหละช่วยจนตาเนี่ยดีขึ้นคือมองเลือนลาง
ไม่ใช่ว่าแกเลือนลางอยู่แล้วแล้วทำให้บอดแกบอด อยู่ก่อนแล้ว ค่ะ
แล้วยาวนั้นน่ะยังบอกยายสาวว่าถ้าเกิดอยากรักษาเพิ่มเนี่ยแล้วจนแบบ
ตาหายดีขึ้นจนมองได้ชัดขึ้นเนี่ยไม่ใช่แค่เลือนลางเนี่ย
ต้องมารักษาต่อ แต่ต้องมาหาที่นนทบุรีนะ
จะรักษาให้ฟรีแหละแล้วมันจะดีขึ้น
เพราะถ้าให้อาจารย์เอกแกบอกถ้าให้แกไปแบบไปรักษาคุณยายเสาแบบต่อเนื่องที่บุรีรำอะ
แกก็ไม่ไหวมันต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
แต่ยายเสาแกไม่มาแกไม่ได้มารักษาอย่างต่อเนื่อง
แล้วพอตามันกลับไปบอด มองไม่เห็นเลย
คนก็ไปสร้างข่าวบิดเบือน หาว่าอาจารย์เอกทำยายเสาตาบอด
อาจารย์เอกบอกเดี๋ยวผมจะฟ้องกลับ คนที่มาพาดพิง
แล้วเอาอย่างนี้ เพื่อจะได้ยุติปัญหาเรื่องยายเสา
อาจารย์เอกทำให้ตาบอดจริงหรือเปล่า
ทำไมตาบอด เดี๋ยวสิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้
จะไปหายายเสาที่บุรีรำอีกรอบนึง
นอกจากจะไปรักษาแล้วเนี่ยขอท้าพิสูจน์ด้วย
กระทรวงสาธารณสุขหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะหน่วยงานไหนก็แล้วแต่
ไปเจอกันที่บ้านยายเสาเลยอาจารย์เอกบอก
ถ้าวันนั้นรักษายายเสาไม่ดีขึ้นนะ จะยอมเลิกเลย

ศูนย์เสริญอะไรพลังจิตอะไรที่ทำอยู่เนี่ยขอท้าพิสูจน์เลยอาจารย์เอกบอกว่าอย่างนี้

โอ้ อ่า เดี๋ยวรอดูนะฮะสิบเจ็ดพฤศจิกายนนะฮะ

ท่านผู้ชมครับ คุณหมอชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ได้ยินอาจารย์เอกบอกอย่างนี้วันนี้คุณหมอชนน่านบอกเลย
บอกไม่รู้ว่าคุณจะบอกจะไปรักส่งรักษาอะไรก็แล้วแต่
ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมาย
ต้องดูว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมีกฎหมายรองรับหรือเปล่า
ประกอบวิชาชีพอย่างถูกต้องหรือไม่
อย่างนี้มันเข้าข่ายรักษาโรครักษาอาการใช่ไหม
เปิดศูนย์จะบอกว่าจะเป็นทางเลือกจะเป็นแผนไทย
หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่มันต้องขออนุญาต ค่ะ
แล้วคุณหมอชนน่านบอกไม่ต้องมาท้าผม
ถ้าทำผิดกฎหมายเนี่ย ผมส่งคนไปจับอยู่แล้ว
เพราะผมมีหน้าที่ควบคุมดูแลไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบ
จากการดูแลสุขภาพที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
เพราะฉะนั้นใครจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้
อาจารย์เอกบอกสิบเจ็ดพฤศจิกายนจะไปบ้านคุณยายเสาใช่ไหมที่บุรีรำ
หมอชนน่านบอกถ้าไปเปิดอย่างนี้ก็ผมก็ส่งคนไปจับ
นี่นะฮะขณะเดียวกันนะครับ
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะฮะ
สบสซึ่งเขาจะดูแลเรื่องของเนี่ย
ทางเลือกแพทย์แผนไทยอะไรพวกนี้นะ
เขาบอกเขาตรวจสอบแล้วนะฮะ อาจารย์เอกที่เปิดศูนย์รักษาคนอยู่เนี่ย
ไม่ได้ขออนุญาตประกอบโลกศิลปะนะฮะ
ไม่เคยขอขึ้นทะเบียนสถานพยาบาลด้วย
กรมการแพทย์แผนไทยก็ยืนยันว่าอาจารย์เอกไม่เคยขอขึ้นทะเบียนการแพทย์แผนไทย
เพราะฉะนั้นการรักษาถือว่าไม่เข้าข่ายตามศาสตร์แพทย์แผนไทย

คือก็แล้วแต่ความเชื่อนะแต่แต่ถ้าใครไปรักษากับอาจารย์เอกแล้วแล้วเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยมันไม่
กันเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับวิธีการรักษาแบบนี้นะ
วันนี้มีคุณหมอท่านหนึ่งนะฮะเป็นคุณหมอตัวจริงนะฮะ
ท่านเห็นคลิปท่านเลยลองลองรักษาบ้างอ่านี่นี่เดี๋ยวดูหน่อย
พอรักษาแล้วเป็นยังไงคนไข้ของแกจะเป็นยังไง
ไป นะกระดูกทับเส้นนะครับนี่ที่นอนอยู่นี่อาการ อ้าวนิ่งๆผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนคลาย ทำอะไรอะ อยากลองเป็นหมอเหยียบเส้นดูแค่นั้นเอง โอ้
จากเป็นหมอเหยียบเส้นตอนนี้ก็คืออาจจะโดนเมียเหยียบหน้า
อ้นนะหมออ้นโพสต์ไว้บอกอยากเป็นหมอเหยียบเส้น
ก็เลยลองเหยียบเมียดู เป็นยังไงล่ะคะ
ถ้าเหยียบนานกว่านี้เมียอาจจะโอเคไง

ตั้งใจจะเหยียบ สักสอง ที ทำอะไรอะ

บอกว่าถ้าคุณไปเปิดรักษาที่ไหนเนี่ย